ช่วงท้ายนะคะจะพาไปชมช็อตเด็ดมวยน็อกกับคุณเอกชุมพรเหมือนเดิมค่ะ
จะพาไปดูว่าหมัดของหนุ่มที่มีฉายาที่ชื่อว่าหนุ่มเทศบาลจะหนักขนาดไหนค่ะ
ช็อตเด็ดมวยน็อกกับเอกชุมพรนี่คือภาพความมันของศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์ที่ผ่านมา
โดนถีบจังหวะนี้หงายท้องยอดสุริยาลุกขึ้นมาไอ้น้องไม่ต้องเขิน
ค่อยๆเดินเข้าไปครับอ้าวซ้ายหลุดน้ำเงินนี่เก๋าเหลือเกินนะครับ
หายไปนานหนุ่มเทศบาลหมัดขวาครับรู้จักเลยครับทีนี้
โอ้โหหมัดเดียวจอดเช็คบินไปเลย หมัดขวาเต็มกระโดงคางเลยนะครับ
หลังจากนั้นสารวันก็ค่อยๆเตี้ยลงอะนี่ก็คือช็อตเด็ดมวยน็อกกับเอกชุมพร
ลาไปก่อนครับเพราะว่าสาวเสื้อน้ำตาลในภาพรออยู่สวัสดีครับ